ในรายการเอเชียนทัวร์นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย

ที่ยี่สิบที่จังหวัดสงขลาแข่งวันสุดท้าย
ช่วงเช้าแข่งขันในรอบรองนะครับ ทีมไทยไม่สามารถผ่านเข้าสู่
รอบชิงได้เมื่อวรพัฒนศรดารงกับทางคณิตถาหงพักคู่ไทยหนึ่ง
แพ้ให้กับคู่จากญี่ปุ่นครับก็หล่นมา
รอบชิงที่สามพบกับทางซื่อเฉินกับทางหวังซินซินจากจีนหนึ่ง
เกมนี้นะครับจีนก็ใช้บล็อกที่สูงใหญ่
ทำคะแนนบวกกับการเล่นที่แน่นอนกว่า
เอาชนะไทยไปได้อีกครับสองต่อหนึ่งเซต สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด
และ สิบห้าเจ็ด ครับทีมไทยหนึ่งก็ได้เพียงแค่ที่สี่
แล้วก็ไทยสองอันดับห้าร่วมส่วนไทยสามได้อันดับเก้าร่วมครับ
รายการต่อไปที่ทีมหญิงจะเดินทางไปแข่งขัน
ก็คือรายการเอเชียนทัวร์ที่ประเทศเวียดนาม
วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง เมษายนครับ
ส่วนคู่ชิงประเภททีมหญิงครับทางเสียซินยี
กับทางหวังฟานทีมจีนสองครับเล่นได้อย่างเหนียวแน่น
ก็เอาชนะทางเมกุมิมูราคามิกับทางมิกิอิชิอินะครับของญี่ปุ่นหนึ่งไป
ส่วนคู่ชิงทีมชายครับเป็นการพบกันเองของจีน
เอาชนะทางหวูเซียซินนะครับกับทาง ฮาไลเคอร์ฝั่งของจีนไปนะครับ
ชนะจีนสองไปสองเซตรวด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า

รับชมบันทึกการแข่งขันสองคู่นี้

ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ